คุณผู้ชมคะไปต่อเนื่องกันกับกรณีความคืบหน้า
แล้วก็ความเคลื่อนไหวที่บ้านของน้องกองบินนะคะ
อยู่ในอำเภอพิปูนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากน้องจากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล
ก็มีการเคลื่อนนำร่างของน้องมาไว้ที่บ้าน
ทันทีที่น้องมาถึงบ้านเนี่ยนะคะชาวบ้านก็แห่มาให้กำลังใจ
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องญาติของน้องเองยังทำใจไม่ได้
ร้องไห้เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นนาทีที่รถของมูลนิธิ
นำร่างของน้องกองบินกลับมาถึงบ้าน
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
ญาติพี่น้องเพื่อนบ้านที่เคยมาเล่นกับน้องกองบินเนี่ย
คือน้องนี่กำลังอยู่ในวัยน่ารักค่ะคุณ
กำลังพูดเลยนะคะชอบพูดชอบคุย
คือเรียกหาเวลาใครเดินผ่านเนี่ย
ก็ทำให้น้องเป็นที่รักของคนในบริเวณนั้น

กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้องไห้ระงมเลย
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้
กับความรับผิดชอบในการดูแลเด็กที่ขึ้นลงรถ
รับส่งนักเรียนนะคะแล้วก็รับส่งกันเป็นประจำด้วย
ส่วนบรรยากาศช่วงเช้าค่ะจะพาไปดูกันนะคะ
ช่วงเช้าเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ญาติพี่น้องของน้องกองบิน
ก็มาช่วยงานกันตามปกติล่ะค่ะ
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับพ่อแล้วก็เพื่อน
พ่อของเพื่อนน้องกองบินเนี่ยนะคะคนหนึ่งก็บอกว่า
รู้สึกไม่สบายใจ ในการที่จะส่งลูกไปเรียนนะคะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะว่าศูนย์เด็กก่อนเกณฑ์ที่ใกล้บ้านก็มีที่เดียว
จึงจำเป็นต้องให้ลูกไปเรียนแต่ก็ยังจะติดตามอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก
หลังน้องเสียชีวิตไปแล้วได้แต่บอกลูก
ซึ่งเป็นเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันกับน้องกองบินว่า
ตอนนี้น้องกองบินเป็นลมและน้องยังไม่ตื่น
ยังไม่ได้บอกความจริงอะนะคะงานศพของน้องกองบินนะคะ ครับ
จะสวดอภิษฐรรมศพทั้งหมดห้าคืน
และจะชาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะคะ
ที่วัดห้วนกลางซึ่งก็เป็นวัดใกล้บ้านนั่นเองค่ะ

พลตำรวจตรีสนธิชัยอาวัฒนกุลเทพผู้บังคับการ
ตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
ล่าสุดเนี่ยนะคะผู้ต้องหาทั้งสองคน
ก็คือนางสุนิษฐา ผูก พาณิชย์ หัวหน้าศูนย์ อบรมเด็กก่ อนเกณฑ์ Beka ugobe lele wayememezela basolindele.
คนนี้นะคะเป็นคนขับรถตู้
และอีกคนนึงเนี่ยก็คือนางสาวิไลวันริยาพันธ์นะคะ
ครูเวรประจำรถที่รับส่งน้องกองบินในวันเกิดเหตุเนี่ย
คือมีการมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว

ในข้อหาเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คือผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาด้วย
หลังสอบสวนเสร็จก็อนุญาตให้ประกันตัวไปก่อน
เนื่องจากว่าเป็นข้าราชการมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง

ประกอบกับเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย

ฝ่ายผู้ต้องหากับผู้เสียหายเนี่ยจะไปเจรจาตกลงกันเอง
ซึ่งหากพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จ
จะเร่งส่งอายการศาลจังหวัดทุ่งสงศ
เพื่อที่จะสั่งฟ้องต่อไปนะคะ
ครับ ก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับทั้งคุณครู

ตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าเด็กนั้นลงมาหมดหรือยัง

ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายเป็นเคสสุดท้ายจริง